ดูเรื่องน้ำกันต่อต่อจากเรื่องไฟนะคะอันนี้ต้องบอกว่าพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำสายหลัก
ทั้งแม่น้ำป่าศักแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ต้องส่งใจไปช่วยเลยค่ะ
อยู่ในภาวะวิกฤตนะคะที่อ่างทองนี่คุณผู้ชมดูน้ำที่อ่างทอง
เป็นแบบนี้แล้วนะคะในตอนนี้นะคะน้ำจำนวนมากจากแม่น้ำเจ้าพญา
คือมันลอดใต้พนังกั้นน้ำอะค่ะแล้วก็ทะลักเข้าท่วมพื้นที่ตำบลจระเข้ร้อง
ตอนนี้จราเข้ร้องเนี่ยถูกท่วมขยายวงกว้างเป็นห้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ครับ
เนี่ยค่ะ มีในอันนี้คือโซนอำเภอไชโยที่อ่างทองนะคะ
ห้าหมู่บ้านชาวบ้านได้รับผลกระทบแล้วกว่าสามร้อยครัวเรือนนะคะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองมอบหมายนะคะ
ให้มีการเข้าประสานงานแก้ไขปัญหาคันกั้นน้ำที่พังลงกว่า ยี่สิบ เมตร
ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะชะลอหรือว่าลดการไหลของน้ำได้นะคะ
ชาวบ้านคนนึงเล่าด้วยความระทึกบอกว่าตอนที่น้ำทะลักเข้ามาที่บ้านเขาเนี่ย
ตกใจมากหยิบได้แค่เงินกับของมีค่าติดตัวออกมา
ของอื่นยังไม่ได้เก็บต้องรอให้น้ำลดลง
ถึงจะเข้าไปสำรวจความเสียหายได้นี่ดูปริมาณน้ำดูกระแสน้ำนะคะ
เร็วมาก นะคะเนี่ยค่ะไปดูฝั่งแม่น้ำป่าศักบ้างค่ะ
ตอนนี้ชลประธานเร่งซ่อมคันพนังกั้นน้ำคลองสาขาคลองชัยนาทป่าสัก
ที่ประตูน้ำเริงรางตำบลสร้างโศกนะคะ
จังหวัดสระบุรี ทรุดตัวพังเสียหายเป็นระยะทางยาวกว่า ยี่สิบ เมตรนะคะ
ล่าสุดเนี่ยก็ยังปิดไม่ได้นะคะน้ำไหลแรงอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
น้ำที่เอ่อล้นในคลองป่าศักดิ์ชัยนาฏระดับน้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
แรงดันเนี่ยนะทำให้ตาข่ายขนาดใหญ่ที่บรรจุก้อนหินเอาไปวางเนี่ย
ถูกน้ำพัดหายไปคือ ตะข่ายใส่ก้อนหินที่เอาไปกั้นน้ำยังถูกพัดหายอะ
คุณผู้ชมลองจินตนาการดูแล้วกันว่าน้ำแรงขนาดไหนนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมามวลน้ำไหลมาถึงตำบลไผ่หลิวที่อำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีแล้วนะคะ
ระดับน้ำก็สูงขึ้นเรื่อยเรื่อยค่ะนี่ค่ะพระนครศรีอยุธยาค่ะ
วันนี้เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาธยังปล่อยน้ำที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ
นั่นก็ทำให้น้ำท่วมในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ท้ายน้ำและลุ่มต่ำติดแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยค่ะ
ครับ ที่เห็นอยู่นี้คือวัดท่าการร้อง ตอนนี้ต้องกรอกกระสอบทรายทำแนวป้องกันน้ำท่วมสูงเมตรยี่สิบเซน
แล้วซ้อนเพิ่มเป็นสามชั้นทำยาวไปเลยกว่าร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
รอบวัดสี่ทิศเลย ทำกระสอบทรายยังไม่พอยังติดเครื่องสูบน้ำสิบเครื่อง
สูบน้ำที่มันเข้ามาเนี่ยออกไปด้วยนะคะเพราะว่าในวัดนี้เนี่ยมีโบราณสถานก็ต้องป้องกันเต็มที่นะคะ
ครับ นี่ค่ะ ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศของน้ำท่วมตอนนี้ก็ยังวิกฤตในหลายๆที่นะคะ
นี่ค่ะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ และที่เห็นอยู่นี้ที่สระบุรีนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้คือแม่ของคุณมิกซ์ทองระยะ
ถ้าจำกันได้คุณมิคทองระยะเคยโพสต์ ครับ
โพสต์ลงสื่อบอกว่าที่บ้านเขาโดนน้ำท่วม
คือแล้วระดับน้ำสูงขึ้นเร็วมากนะคะ
ตอนที่เขาโพสต์วันที่หนึ่งเนี่ยระดับน้ำอยู่ที่ระดับข้อเท้า
แต่วันนี้ค่ะผ่านมาสามวันเป็นแบบนี้
คือที่เห็นอยู่นั้นคือคุณแม่เนี่ย
นั่งเรือแล้วก็มุดประตูบ้านออกมานะคะ

อยู่กลางบ้านเนี่ยมันสูงอย่างนี้เลยค่ะ

แล้วก็นี่เป็นทีมงานองค์กรทำดีของคุณบุ๋มปนัดดา

แล้วก็นั่งเรือไปพาแม่ของคุณมิกออกมานะคะ

นี่คือชีวิตของคนสระบุรี
ที่ตำบลเริงลางณนาทีนี้นะคะ
ตอนนี้นะครับคุณแม่ผมปลอดภัยดีนะครับ
ผมอยู่กับญาติพี่น้องที่บ้านที่สระบุรีนะครับ

อาหารการกินนะครับทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม

ขอบคุณทุกแบบกำลังใจทุกความเป็นห่วงเลยนะครับผม
แต่ว่าตอนนี้ผมขอย้ำว่าคุณแม่ปลอดภัยดีนะครับผม
อยู่บ้านครับมีความสุขดีนะครับผม

ขอบคุณภาพจากไอจีของบุ๋มปนัดดาด้วยนะคะ
มิกขอให้น้ำลดเร็วนะ
ขอให้ที่บ้านให้คุณแม่ปลอดภัยนะครับ